ดูในขณะที่อยู่ในภาวะที่มีเรื่องของอย่างเช่นสินค้าราคาแพงต่าง
เนื้อหมูเนื้อไก่ไข่ไก่หรือสินค้าประเภทอื่น
ทีนี้ล่าสุดค่ะอันนี้มันเป็นเรื่องการร้องเรียน

ชาวบ้านเขาไปร้องเรียนค่ะและอยากจะให้คุณศรีสุวรรณไปช่วยตรวจสอบ
เอ๊ะทำไมมีรถกระบะ
เอาหมูเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนน่าจะเป็นหมูที่ตายแล้ว
แล้วถมใส่กันอยู่ในท้ายรถกระบะ
มันน่าสงสัยเพราะเขากลัวว่าอันนี้มันเป็นหมูที่ตาย
ยังไงล่ะมีคนบันทึกภาพเอาไว้ได้เนี่ยนะคะ
ทางด้านของคุณสมชายค่ะเขาเป็นประธานเครือข่ายคนรักน้ำ
แล้วก็มีตัวแทนชาวบ้านสี่อำเภอนะของจังหวัดราชบุรี
เอาข้อมูลหลักฐานเป็นภาพถ่ายมีคลิปวิดีโอด้วยนะ
มีเรื่องของการขนย้ายหมูตายออกจากฟาร์มเลี้ยงหมูแห่งหนึ่งในหลายพื้นที่ด้วยทีเดียว
เอาไปมอบเป็นหลักฐานให้คุณศรีสุวรรณจัญญาช่วยตรวจสอบ
ไปเอาผิดกับประสุทธิ์จังหวัดราชบุรีหน่อย
ว่าทำไมถึงปล่อยปะละเลยให้มีการขนหมูตายไปทั่วเมืองแบบนี้
หรือว่าโรคอฮิวาแอฟริกาหรือไม่
และแน่นอนหลังจากนั้นคุณศรีสุวรรณค่ะ
ก็เล่าแบบนี้เลยว่ามีตัวแทนชาวจังหวัดราชบุรี
ส่งหลักฐานให้อยากจะให้เขามาตรวจสอบเรื่องนี้
คุณศรีสุวรรณบอกว่าการขนหมูตายแบบนี้

จากการขนหมูเข้าโรงฆ่าทั่วไป
ปกติเขาจะต้องใส่คอกหรือใส่กระทอใส่หมู

แต่ที่เห็นในภาพในคลิปเนี่ย

อยู่ในรถกระบะและยังมีรถบรรทุกขนาดใหญ่อีกด้วย
ไม่มีภาชนะอะไรปิดมิดชิดเลย
ก็ไม่แน่ใจว่านี่ได้รับการอนุญาตให้ขนย้ายจากปศุสัตว์แล้วหรือเปล่า
แล้วก็เดี๋ยวจะเอาเรื่องนี้ไปร้องเรียนให้ประสุทธิ์จังหวัดตรวจสอบนะคะ
เขาบอกว่าแต่ตอนนี้ยังไม่ได้มีการออกมาชี้แจงกันเลยค่ะ
ตอนนี้ถ้าพูดถึงคำว่าหมูคำเดียวเนี่ยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นประเด็นไหนได้รับความสนใจหมดนะคะ
จากนั้นเรื่องของให้ให้ไปตรวจสอบว่าเป็นหมูที่ตายแบบจาก